เรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ในประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงนะคะเป็นคนไทยอายุยี่สิบสองปี
มีอาชีพที่ต้องดูแลนักท่องเที่ยว
ก็เลยใกล้ชิดกับกลุ่มคนที่เสี่ยงจะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมในประเทศไทย สี่สิบสาม คนแล้ว
ที่มุมจอเราให้เห็นรายละเอียดว่าณตอนนี้ติดเชื้อสะสมเท่าไหร่
รักษาหายแล้วเท่าไหร่เสียชีวิตไปหนึ่งนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางการไทยเตรียมที่จะมีการเจรจากับจีน
จะขอซื้อยาที่เป็นยาต้านโควิดสิบเก้า
เชื่อว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินยาฟาวิลาเวีย
เป็นยาที่ทางการจีนออกมาประกาศว่าอนุมัติให้เป็นยาต้านโควิด สิบเก้า
อย่างเป็นทางการตัวแรก
อันนี้ทางการจีนออกมาประกาศก่อนหน้านี้สักพักนึงแล้ว

หลังจากที่ทางการจีนพยายามที่จะใช้ยาอยู่หลายตัวนะคะ

แต่ฟาวิลาเวียเป็นตัวแรกที่เป็นทางการ
ไทยเตรียมเจรจาขอซื้อมาเป็นกรณีพิเศษขอซื้อมาเพิ่มนะคะ
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แถลงสถานการณ์ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทย
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเจอเพิ่มหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงไทยอายุยี่สิบสองปีมีอาชีพดูแลนักท่องเที่ยว
ซึ่งเป็นผู้ที่สัมผัสกับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ
เหมือนกับผู้ป่วยรายที่สามสิบเจ็ดนะคะ
ที่ทำงานเป็นพนักงานขับรถให้กับนักท่องเที่ยวลักษณะคล้ายกัน
มีผู้ป่วยกลับบ้านได้เพิ่มอีกหนึ่งรายนะคะ
เป็นผู้หญิงคนไทยอายุสี่สิบสามปีจากโรงพยาบาลราชวิถี
ตอนนี้ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สิบเอ็ด ราย
กลับบ้านแล้วเนี่ยนะคะสามสิบเอ็ดรายเสียชีวิตหนึ่งราย
รวมมีผู้ป่วยสะสม สี่สิบสาม รายค่ะ
แต่นอกจากตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้
ยังมีผู้ที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังนะคะ

ขยายเกณฑ์เฝ้าระวังโรคออกไปค่ะก็คือให้ระวังคนที่อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม
ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป เช่นอยู่ในชุมชนเดียวกัน

ทำงานที่เดียวกัน ร่วมกิจกรรมเดียวกันนี่ค่ะ
ให้เฝ้าระวังนะคะกลุ่มคนที่ต้องอยู่รวมกันห้าคนขึ้นไป
ระวังที่จะมีการแพร่เชื้อติดต่อกันได้
แพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขไม่ปิดบังข้อมูลการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตนะคะ
โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตรายแรกในประเทศไทยที่เป็นผู้ชายวัย สามสิบห้า ปี
กระทรวงบอกว่าไม่ได้มีการปกปิดหรือว่าปิดบังข้อมูลอะไรเลย
เพราะว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงไม่ระบุสาเหตุการตายแบบฟันทง
แต่ทางกระทรวงเหมือนกับไม่ฟันทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบอกว่าเข้าไปรักษาตัวตอนแรกคือไข้เลือดออก
ปกตินะครับ เวลาเราบอกว่าคนไข้เป็นอะไรเนี่ย คนที่สำคัญที่สุดคือแพทย์ที่เป็นคนดูแลคนไข้โดยตรงนะครับ นะครับ
ต้องย้ำนะครับคุณหมอคนไหนเป็นคนดูแลคนไข้คนนั้นคือคนที่รู้ดีที่สุด
ในส่วนของสาเหตุและรายละเอียดในเรื่องของการเสียชีวิตก็เป็นไปตามที่ให้ข่าวเมื่อวานนะครับ
ไม่ได้มีการปฏิเสธไม่ได้มีการปกปิดหรือใดทั้งสิ้นนะครับ
เมื่อวานเราแถลงชัดเจนนะครับว่าจะนำเข้าไปพิจารณาในคณะกรรมการด้านวิชาการ นะครับ
บอกว่าหลังจากที่ได้พบกับนายหยางซินอุปทูตจีนประจำประเทศไทย
ขอให้ในหยางช่วยเจรจากับผู้ผลิตยา
ที่ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตยารักษาโควิด สิบเก้า
เพื่อให้ไทยสามารถซื้อยาได้เป็นกรณีพิเศษ
เพราะตอนนี้จีนยังไม่อนุญาตให้ส่งยาออกมาขายนอกประเทศนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยองค์การเพศรัชกรรมได้สั่งซื้อยานี้จำนวนนึงแล้วนะคะ
ก็ใช้ความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นบริษัทผู้ผลิตยาด้วยกัน
ก็ได้นำเข้ามาในสัปดาห์ที่แล้ว
ยืนยันว่าไทยมียาเพียงพอในการรักษายับยั้งอาการให้หายได้
แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีการแพร่ระบาดที่รุนแรงมากกว่านี้
ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของสภาพร่างกายของผู้ที่ติดเชื้อด้วยนะฮะ
การรู้ว่ารู้เร็วรู้ช้าถึงมือหมอเร็วช้าอย่างไรนะครับ
ทีนี้ก็คือเราก็ทำได้ก็คือป้องกันตัวเองนะฮะ
โดยเฉพาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยนะครับ
แอลกอฮอลหรือว่าเจลล้างมือที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้เนี่ย
แต่วันนี้ครับทุกผู้ชมครับมีการแชร์ข้อมูลที่บอกว่าเป็น คำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการป้องกันโรคติดต่อและระบาดของสหรัฐอเมริกา
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าต้นทางที่แท้จริงเขาจะมีการอธิบาย
หรือว่าจะพูดอะไรไว้ยังไงนะ
แต่โดยสรุปเนี่ยเหมือนกับบอกว่าผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าไม่ป่วยก็ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย

อย่างคนที่เป็นชาวต่างชาติ

ในประเทศเขาเนี่ยคนใส่หน้ากากอนามัย

ถ้าคุณใส่หน้ากากอนามัยมาเดินเขาไล่กลับบ้านเลยนะ

ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันโรคติดต่อและระบาดของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
เขาบอกว่าคือคุณไม่ได้ป่วยแต่คุณไปใส่เนี่ย
มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้นด้วยซ้ำ

คุณ ใช้มือไปจับหน้ากาก
คุณก็มีโอกาสที่จะเอามือที่คุณไปโดนเชื้อโรคเชื้อโรค
มาโดนจมูกโดนปากของตัวเองมันก็เสี่ยงไปกันใหญ่
เพราะฉะนั้นให้คนป่วยเขาใส่ก็พอ

เขาก็เน้นให้คนที่ป่วยใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายโรค
เวลาไอจามแต่ก็ต้องใส่ให้ถูกวิธีใช่ไหม

ถ้าจะใส่มันก็ป้องกันได้นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณใส่แล้วคุณจะติดเชื้อโรคมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นก็ไม่ใช่
คือเขาบอกว่าจริงแล้วอยากให้ใส่แต่ใส่ให้ถูกวิธีแค่นั้นแหละ
แล้วจะทิ้งก็ทิ้งให้ถูกวิธีด้วย ถูกต้อง
มันก็เลยเอ๊ะตกลงเอายังไงดี

ก็ไม่รู้นะเป็นเราเราก็จะใส่ป้องกันก่อนไง ใช่เราใส่ไว้ก่อนป้องกันเอาไว้ก่อน เราก็ใส่ไว้ก่อนอะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรามีคำตอบจากนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะฮะ
โศกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ท่านบอกว่าคนไม่ป่วยแล้วใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็ใส่ได้นะ
ไม่ได้หมายความว่าจะติดโรคกันได้ง่าย
ไม่ได้ป่วยแล้วหยิบเอามาใส่
สัมผัสต่างเหล่านี้ที่เกิดขึ้น
ปกติใบหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นมีเนื้อเยื่ออ่อนอยู่จำนวนมาก
เขาไม่อยากให้ใบหน้าเราเนี่ยถูกสัมผัสโดย มือหรืออะไรทั้งหลาย
นะครับเพราะฉะนั้นการมาคล้องวันหนึ่งบ่อยๆจับนู่นจับนี่ปรับบ่อยๆ
กลายเป็นว่าเราไปหยิบจับอย่างอื่นมาแล้วก็มาอยู่ที่หน้ากากอนามัยของเรา
แล้วก็ทำให้เราติดเชื้ออันนี้เป็นข้อสังเกตข้อห่วงใยขึ้นมา
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ป่วยไม่ป่วยแล้วมาใส่นี่แล้วจะติดกันทุกคน
แล้วก็ยิ่งป่วยเข้าไปใหญ่ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้หมายถึงว่าในอีกมุมหนึ่ง

ใช่ก็เป็นแค่ข้อพึงระวังว่าถ้าใส่ก็ต้องใส่ให้ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะ
ทีนี้มันก็มีปัญหาด้วยว่าถ้าอยากใส่แต่มันมีให้ใส่หรือเปล่า
หาซื้อไม่ได้เลยซื้อได้ก็แพง อันนี้ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
เรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับประเด็นปัญหาหน้ากากอนามัยขาด

กรมการค้าภายในยืนยันนะครับ
ว่ามีเพียงพอแน่นอน

แต่ขอให้แบ่งกันใช้

กรมอนามัยกรมการค้าภายในบอกว่า
ปัญหานี้มันเกิดจากความตื่นตระหนก

โรงงานในบ้านเรามีกำลังผลิตนะฮะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นชิ้นต่อวันต่อวันนะครับ
แล้วตอนนี้วัตถุดิบที่ใช้ผลิตมันก็หายากนะครับ
กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน
ตอนนี้ได้มอบหมายนะครับให้จัดระเบียบโรงงานแล้วนะครับได้รับมอบหมายให้จัดระเบียบโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย
เพื่อจัดสรรให้ครอบคลุมทุกภาคส่วน
ทั้งส่วนของการแพทย์และร้านค้า
ยืนยันว่าสามารถกระจายไปขายให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึงแน่
แต่เดี๋ยวจะจำกัด ให้ซื้อได้คนละไม่เกินหนึ่งแพ็ค
แพ็คหนึ่งก็จะมีสี่ชิ้น
ก็จะขายแค่แพ็คละสิบบาท
แต่ ทีนี้คนบอกว่าหาซื้อไม่ได้
เขาโพสต์เขาบอกว่าเขาไปซื้อมาเนี่ยโอ้โห
นี่ไง ตามข้างทางเขามีขายแต่แบบโอ้โหซื้อมานี่เห็นไหม บางมาก ไซส์เลย
นี่ฮะบอกว่าไปซื้อมาจากปากซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งอ่า ทีแรกซื้อมาก็ไม่ได้ตรวจก่อนไงอ่า
ก็ไม่ได้แกะดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่คิดว่าจะโดนหลอกแบบนี้
หลังจากนั้นมีคนโพสต์ต่อกันเยอะแยะบอกโอ้โหเหมือนกันเลยเจอเหมือนกัน
ซื้อมาจากร้านขายยาสามชิ้นห้าสิบบาทแพงมากต้องใส่สองชั้น
แต่ก็จำเป็นต้องซื้อเพราะมันหาไม่ได้ อีกคนบอกเจอเหมือนกัน
ซื้อมาห้าแผ่นหกสิบบาท ตอนอยู่ในซองมันดูไม่ออก
มาถึงบ้านเอาแกะดูบางแบบนี้นี่ฮะโอ้โห คือ

แล้วมันจะกันมันจะกันอะไรได้ไหมถามจริง
โอ้โห คุณเขียนมาสอน เออมันจะกันอะไรได้ไหม
พูดพูดไปน้ำลายน้ำลายกระเด็นมันจะ
ขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมันก็เลยมีมีการที่ตั้งข้อสังเกตกันว่า
ถ้าจะโอเคละรัฐบาลเข้ามาควบคุมจัดการจากโรงงานมาแบ่งโคต้าไป
สถานพยาบาลนะแพทย์เจ้าหน้าที่อันนี้เขาจำเป็นต้องใช้
ร้านค้าร้านขายยาร้านเอกชนที่ประชาชนเข้าถึงง่ายจะได้ไปซื้อกันได้ง่าย
แต่ถ้าจะไปไล่จับว่าใครจะกักตุนไม่กักตุนอะไรยังไงเนี่ย
ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปล่อซื้อมันก็ได้

ส่งคนไปล่อซื้อคุณทำผิดอย่างนี้คุณกักตุนอย่างนี้
คุณเอาของไม่มีคุณภาพมาขายอย่างนี้ในช่วงเวลาที่บ้านเราต้องช่วยกันป้องกันอย่างนี้
ต้องจับให้หมดนะ แต่ที่สำคัญมากนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือยังสำคัญจริง
คุณหมอบอกว่าเรื่องของการล้างมือสำคัญที่สุดเราไปหยิบไปจับอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปเจอเชื้อโรคอะไรหรือเปล่าแล้วหยิบของกินมาขยี้ตาแคะจมูก
เชื้อมันเข้าตัวหมดเลยนะคะ